เรื่องที่มันดูแล้วชวนคิดดีกว่า
เออกับต้นมะพร้าวต้นนี้ที่มียอดแปลก
กค่ะ

แต่ต้องไปดูที่โคนต้นก่อนนะ
ก่อนที่จะไปที่ยอดมะพร้าว
เรียกว่าค่อยไต่ลำดับไปเรื่อย
โคนต้นเขาก็โปะแป้งไปแบบนี้แหละค่ะ แล้ว โอ้โห
แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปสุดยอด

นี่คือที่มาของคำว่า สุดยอดเดียวไม่พอสุดยอดพร้าว สุดยอด สุดยอดพร้าวมันเป็นแบบไหนล่ะอะน้องใบตองคุณชนะคุณผู้ชมค่ะช่วยกัน

ซบุ๊กได้เลย ว่ากันว่ายอดมะพร้าวต้นนี้นะคะมันแปลก แปลกคล้ายๆกับว่ามันมีเศียรพญานาคอะ เออคล้ายแบบนั้นเลย ซึ่งต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณสวนหลังบ้านของคุณวิเชียร เออ อืม เออ ครับ

ยน พิกัดบ้านเลขที่เดี๋ยวดิฉันจะบอกทีหลังแล้วกันเนาะนะอย่าลืมนะรอฟังให้ดี

เขาก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบตามความเชื่อสิ

คุณวิเชียนก็เลยเล่าให้เพื่อนบ้านและนักข่าวฟัง
บอกว่ามะพร้าวต้นนี้ปลูกเอาไว้ตั้งแต่ประมาณสักสิบปีที่แล้ว

ความสูงของมะพร้าวต้นนี้มากถึงสิบห้าเมตร
มันก็สูงเหมือนต้นมะพร้าวต้นอื่นที่อยู่ในสวนของคุณลุงอะนะคะ

เนี่ยวงให้คุณผู้ชมดูเลยว่ายอดมันเนี่ย
สูงเด่นเป็นสง่าชูชันขึ้นมาแบบนี้
แต่ปลายมันหงิกงองอดูเหมือนเสียญพญานาค

เอาจริงก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของยอดมะพร้าวเท่าไหร่นะ
แต่ก็มันจะสูงประมาณนี้เหรอคุณผู้ชม มันสูงมากนะสิบห้าเมตร
ใครที่ปลูกมะพร้าวบอกหน่อยดิยอดพร้าวมันต้องสูงแบบนี้ไหม
อาจจะปลูกมานานไหมสิบปีไง
แล้วพื้นที่โล่งอาจจะทำให้แถวนั้นไม่มีต้นไม้มาแย่งอาหารไหม
เออแต่ว่าบ้านดิฉันไม่เคยมีต้นมะพร้าวสูงขนาดนี้เหมือนกัน

บ้านก็เลยเอาดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยค่ะมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
เพราะเขาเชื่อกันว่าต้นมะพร้าวต้นนี้น่าจะเป็นต้นมะพร้าวที่มีพญานาคมาสถิตอยู่
เออแล้วคุณผู้ชมอีกหนึ่งความเชื่อที่ยืนยันการันตีก็คือ
ต้นมะพร้าวนี้เคยให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านมาแล้ว
สมหวังมาแล้วหลายคนหลายครั้ง

เอาล่ะสิน่าคิดเห็นไหมคุณชนะดิฉันบอกแล้วว่าคุณต้องชอบเรื่องนี้แน่นอน
คิดสิคิดสิว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
แต่เอาจริงดิฉันไม่ได้สนใจยอดมะพร้าวตรงนี้เลย

บ้านเลขที่สิบหมู่สิบสองทับสอง
บ้านจบกตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ก็แล้วแต่คุณ จำได้ ไม่บอก คุณจำได้ไหม บอกหน่อยสิ

ดูดิลอกตลอดเวลาเลยตั้งใจเรียนก่อน
แว่นก็ใส่แล้วแต่มันไม่ได้ช่วยให้สายตาหรือว่าความจำอะไรดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ